กลับมาดูสถานการณ์ในบ้านเรานะคะ
วันนี้มีญาติหลังน้ำตารับศพบังบัตรผู้ต้องหาค้ายาเสพติด

ศรีธรรมราชไปฝังตามประเพณีอิสลามค่ะ
ทางด้านของผู้การก็สั่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
บอกว่ายังไงก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานค่ะ วงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ขณะตำรวจนอกเครื่องแบบใช้รถยนต์สองคันพร้อมเสียงปืนดังหลายนัดบุกจับ
เจริญศักดิ์รัฐภูมิมาศหรือบังบัตหน้าบ้านหลังหนึ่งในตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทำให้บังบัตรวัย สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งยืนถือมีดพระอยู่บริเวณหน้าบ้านตกใจและวิ่งหลบหนี
ชูมือโดยไม่ได้ต่อสู้แต่ถูกตำรวจนอกเครื่องแบบใช้ปืนและยิง
และเสียชีวิตในสวนยางพารา
มาราวสิบนาทีมีตำรวจเข้าไปขี่รถจักรยานยนต์ของน้องสาวผู้ตายออกไปจากบ้าน
และบางนายก็ถืออาวุธคล้ายปืนยาว จึงเกิดคำถามตามมาว่าตำรวจไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้
เหตุนี้เกิดขึ้นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ญาติผู้เสียชีวิตบอกว่าจากพฤติกรรมเห็นว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
และครอบครัวไม่สามารถยอมรับได้
จากวงจรปิดผู้เสียชีวิตไม่ได้ต่อสู้เพียงแต่ตกใจเสียงปืน
จึงวิ่งหนีเพราะมีดพระที่ถืออยู่
และแสดงอาการยินยอมด้วยการยกมือขึ้นแต่กลับถูกยิงเสียชีวิต
ครอบครัวเดินทางไปรับศพบังบัตที่ศูนย์นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เพื่อประกอบพิธีตามศาสนาอิสลามที่มัศยิต
ก่อนจะเคลื่อนศพมายังสุสานมุสลิมใส่สุวรรณ
เพื่อนบ้านช่วยกันขุดหลุมและฝังศพตามพิธีทางศาสนาจนเสร็จสิ้น
ยืนยันว่าผู้ตายถูกยิงจากด้านหลังกระสุนทะลุหน้าท้องเป็นแผลฉกรรจ์ ผลชันสูตรออกมาว่าพี่โดนยิงจากข้างหลังเข้ากระดูกสันหลังตัดเส้นเลือดแดงทะลุไส้ทะลุกระเพาะแล้วมันไปทะลุข้างหน้าเขาจะเอามีดแบบฟันจากข้างหลังเหรอมันมันไม่ใช่มันมันมันเป็นไปไม่ได้ไอ้คุณค่าของความเป็น
คนเนี่ยมันทำให้มนุษย์เราต่างจากสัตว์เดรัจฉานตรงนี้แหละค่ะแต่สิ่งที่เขาทำกับพี่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าความเป็นคนของพี่แม้แต่นิดเดียวฆ่าแล้วเหยียบหน้ามันมันไม่ใช่เลยคุณทำเพื่อความสะใจ
ขยายผลยังไงอะตายไปแล้วศพไม่สามารถฟื้นขึ้นมาพูดอะไรต่อมีอะไรได้
สวนยางจุดเกิดเหตุเป็นของญาติผู้ตายและเป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าคนตายวิ่งหนีตำรวจสภาพคล้ายคนจะหมดเรี่ยวแรง
และได้ยินเสียงร้องขอชีวิตแต่ไม่สำเร็จ
ได้ยินเสียงปืนนัดสุดท้ายปลิดชีพหลานชายสุดที่รัก หมดแรงมาแล้ววิ่งมาทางทาง
การให้เขาเห็น ความเจ็บปวดภรรยาของผมไม่กล้าที่จะลงไปกรีดยางเพราะเห็นในสภาพ สภาพที่เขานอนตรงนั้นแหละ ใครที่จะไปตัดตัดยางลงอะ ในในในใจของผมผมอยู่คิดอยู่ตลอดเวลาว่ามันมันไม่น่าจะเกิดขึ้น การทำงานของตำรวจในครั้งนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
พลตำรวจเอกธรรมนูลประยืนยงผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดนครศรีธรรมราชให้ข้อมูลว่า
ได้ตั้งคณะทำงานฝ่ายสืบสวนคดีตำรวจวิสามัน
ผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่แล้ว
เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงและยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน